คุณผู้ชมครับเช้าวันนี้มีข่าวดีของแวดวงอุตสาหกรรมยานยนต์
เนื่องจากว่าค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่อย่างโตโยต้าบอกว่า
ขายรถยนต์เดือนเมษายนนั้นเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะครับ
เรื่องนี้จะสามารถส่งสัญญาณอะไรได้บ้าง
บอกได้ไหมว่าเศรษฐกิจของไทยนั้นกำลังซื้อเริ่มกลับมาหรือยัง
วันนี้จะมาวิเคราะห์กันนะครับกับคุณวิกฤตธีรวรรณรัตน์นะครับ

นะครับคุณวิกฤตสวัสดีครับ ครับตัวเลขของยอดจำหน่ายรถยนต์ ครับ สวัสดีครับ
ที่เริ่มปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแบบนี้
สามารถจะบอกอะไรวัดอะไรได้บ้างไหมครับ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัวอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับที่มีภาพของการผลิตนะครับที่มีการฟื้นตัวขึ้นตามยอดขายที่เพิ่มมากขึ้น นะครับ
อย่างในช่วงที่ผ่านมานะครับในเดือนเมษาเนี่ยยอดการผลิตรถยนต์ในบ้านเราเนี่ยนะครับก็ปรับตัวสูงขึ้นประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
ไปจบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น คันโดยเฉลี่ย
นะครับก็คิดว่าถ้าทิศทางเป็นแบบนี้ตลอดทั้งปีเนี่ย
จำนวนยอดผลิตที่ทางสภาอุตสาหกรรมมีการคาดการณ์กันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านคัน

ตรงนี้เองมันก็คงจะเป็นมุมมองที่สะท้อนมาถึงในเรื่องของตัวการบริโภคในประเทศ
เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยมันจะเริ่มมีทิศทางที่โตดีขึ้นหรือมีการขยายตัวดีขึ้น
ส่วนหนึ่งนอกเหนือไปจากภาวะเศรษฐกิจนะครับที่อาจจะมีทิศทางอาจจะมีการฟื้นตัว
ก็คงจะมาจากในเรื่องของตัวโมเดลรถใหม่
ซึ่งก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งครับที่ค่ายรถส่วนใหญ่ที่มีการออกโมเดลขึ้นมาใหม่
ก็ถือว่ามียอดขายที่ประสบความสำเร็จ
นะครับในปีที่แล้วเนี่ยผมว่าในเรื่องของตัวยอดขายอาจจะชะลอลงไปบ้าง
หลายคนอาจจะเป็นการรอดูครับว่าตัวของโมเดลรุ่นใหม่ในรถยนต์จะมีอะไรที่น่าสนใจ
อย่างปีนี้เองเนี่ยจะเห็นได้ชัดนะครับพวกตัวของกระบะดัดแปลงรถกระบะนะครับ

แล้วก็ถือว่าเป็นช่วงที่น่าจะทำการตลาดในช่วงต้นๆได้ค่อนข้างดีทีเดียวกับยอดขายที่เปิดตัวออกมาในแต่ละรุ่นนะครับ ครับ
ข้อมูลที่ออกมาสามารถจะบ่งชี้ได้ไหมครับว่าประชาชนเริ่มมีกำลังซื้อมากขึ้นหรือว่าสามารถนำเงินไปซื้อของที่ใหญ่มากขึ้นได้ไหมครับ
ก็อย่างที่เรียนนะครับว่ามันเป็นการสะท้อนทิศทางที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ
เพราะว่ามีอัตราการขยายตัวประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
แต่ก็อย่างที่เรียนครับว่าในเรื่องของตัวภาวะเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยนะครับมันก็คงจะเห็นภาพของการฟื้นตัวนะครับ
จากในช่วงของไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยก็คือไตรมาสที่หนึ่งนะครับมีการขยายตัวมากกว่าที่ตลาดมีการคาดการณ์อยู่ในระดับประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์
นั่นก็หมายความว่าภาวะเศรษฐกิจในปีนี้มีภาพของการฟื้นตัวดีกว่าปีที่แล้วนะครับยอดขายรถยนต์รวมถึงสินค้าจำเป็นชนิดอื่นๆ ก็ควรจะต้องมียอดขายที่เพิ่มมากขึ้นด้วย
ก็ต้องยอมรับเหมือนกันนะครับว่ารถยนต์เองก็จับเป็นปัจจัยสำคัญในชีวิตประจำวันเราไปแล้วนะครับ
อานิสงส์กับเรื่องนี้ไหมครับ ก็ควรจะต้องได้ไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว ยางอะไหล่นะครับหรือจะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองต่างๆที่ใช้ในรถยนต์นะครับพวกตัวของน้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรต่างๆก็เชื่อได้ว่าในเรื่องของตัวการจ้างงานนะครับในในอุตสาหกรรมเนี้ยที่มีการฟื้นตัวขึ้นนะครับมันก็จะเชื่อมโยงมาถึงการบริโภคการจับจ่ายใช้สอยนะครับพวกสินค้าจำเป็นในชีวิตประจำวันที่เพิ่มมากขึ้นด้วยผมก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ได้เห็น

ที่เชื่อมโยงกับในกลุ่มชิ้นส่วนยานยนต์ครับแล้วก็อุตสาหกรรมยานยนต์ที่มีภาพของการฟื้นตัวขึ้นครับ ครับแสดงว่าหุ้นกลุ่มนี้น่าจะเข้าไปถือครอง เราควรถือช่วงสั้นหรือว่าจะเก็งช่วงยาวๆดีครับคุณวิกฤตครับ
โอเค ผมว่าเริ่มสะสมนะครับเป็นภาพของการลงทุนในระยะยาว
เพราะว่าตลอดในช่วงประมาณปีหรือสองปีที่ผ่านมาหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มชิ้นส่วนยานยนต์ลงมาเยอะมากนะครับ
ตอนนี้ราคาหุ้นก็เริ่มที่จะนิ่งๆแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าแนวโน้มอุตสาหกรรมยานยนต์มีสัญญาณของการฟื้นตัวแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ
หุ้นในกลุ่มนี้ผมว่าน่าจะเป็นจังหวะในการซื้อสะสมทยอยรับนะครับในภาพของการลงทุนระยะยาวครับ
แสดงว่ากลุ่มนี้ผลตอบแทนระยะยาวครึ่งปีหรือว่าอนาคตน่าจะค่อนข้างดีใช่ไหมฮะ
ดีขึ้นครับ ก็มองว่าในเรื่องของตัวหุ้นนะครับในหลายตัวที่อยู่ในกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นสแตนเล่ที่แนะนำซื้อนะครับ
หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวธนาคารทิสโก้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการสะสมซื้อในภาพของตัวระยะยาว
น่าจะให้ผลตอบแทนที่มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป

คุณผู้ชมว่าหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ยังคงเติบโตได้
ผลตอบแทนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าต้องถือยาวๆ
ครองยาวแล้วก็ดูให้ตลาดนั้นเติบโตมากกว่านี้
ช่วงนี้ตัวเลขที่ออกมานะครับ
อุตสาหกรรมยานยนต์เดือนเมษายนนั้นตัวเลขเพิ่มสูงขึ้น
น่าจะบ่งบอกได้ว่าประชาชนนั้นเริ่มมีกำลังซื้อเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็มีเงินมากขึ้นนำไปใช้จ่ายมากขึ้นในกลุ่มของอุตสาหกรรมนี้
รวมทั้งเอาไปซื้อสินค้าที่มีความใหญ่โตมากขึ้นต้องใช้เงินเยอะมากขึ้น
ก็สามารถบ่งบอกถึงเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคได้

อย่างที่บอกไปว่าน่าจะได้รับผลตอบแทนอย่างดี
ในช่วงยาวก็ถือครองกันยาวนะครับ